พ่วงสิบแปดล้อที่มาทางตรง
อีกฝั่งหนึ่งชนเข้าไปอะค่ะ โอ้โหอุ้ย
นี่ค่ะแต่เคราะห์ดีนะมี

สิบแปดล้อเฉียวชนรถตู้คณะกฐิน

เลยนะคะ ก็มีอาสากู้

ตำรวจก็ลงพื้นที่ บนถนน

ไม้แก่นที่อำเภอแปลงยาวนะคะ

นี้พังยับยุบเข้าไปเลยนะคะ
มีนายพินิจเตี้ยเยเป็นคนขับ

สาวกัลยาพัฒน์เนื่องจำนงแล้วก็

ริญนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

หมดแล้ว ในที่เกิดเหตุใกล้

คนขับค่ะนายอำนาจเล่าให้ฟังบอก

จากจังหวัดเลยจะไปส่งโรง

เร็วเขาบอกว่าพยายามเบรกแล้วแต่เบรก
ไม่อยู่จริงๆ เพราะ

ตำบลหนองไม้แก่นบอกว่ารถตู้

ขวาก่อนนะคะซึ่งจริงจริงแล้วเนี่ยตัวของ

ไม้แก่นก็เคยประสานไปยังทาง

ที่ไม่มีทางรู้เลยว่าตรงนั้น
มันเป็นสี่แยกค่ะ
พอสี่แยกเนี่ยผมเคยแจ้งทางหลวงชนบทกับทางหลวงแผ่นดินไปทิ้งแล้วว่า อยากให้เขามาทำสัญญาณไฟหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ให้ให้ให้รถเขารู้ว่าเป็นสี่แยก เอาคนนอกพื้นที่มาจะเจอปัญหานี้ เที่ยว แยกเนี่ย ครับ อ๋อ จะจะ ไม่รู้อ๋อ มันมันไม่มีอะไรแสดงว่าเป็นสี่แยกเนาะ มองไม่ออกคือมองไม่ออกเวลา เขามาจากหนองติ่งจะออกไปแปลงยาวเนี่ยเขาจะมองไม่ออกว่าเป็นสี่แยก คือผู้โดยสารคนในพื้นที่แต่รถตู้มาจากต่างถิ่น มาจาก ด้าน
ตำรวจก็เชิญตัวนายอำนาจคนขับรถบรรทุก สิบแปด ล้อไปสอบสวนต่อที่โรงพักนะคะ แล้วก็ต้องสอบสวนนายพินิจคนขับรถตู้หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ